ให้คุณผู้ชมไปดูภาพนะคะที่ได้มาจากกล้องวงจรปิดติดไว้
หน้าเต็นต์รถเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมา
คุณภาคภูมิมีรถกระบะคันหนึ่งขับมาแล้วก็อยู่ดีเอียงไปทางขวา
เกือบจะไปแบบชนเกาะกลางแล้วนะแล้วก็เบี่ยงมาซ้าย
เนี่ยแล้วพุ่งชนรถที่จอดอยู่สองคันแบบนี้
พอไปดูปุ๊บคนขับรถที่ไปชนเขาเนี่ยที่เป็นรถกระบะเนี่ย
หลับอยู่ในรถ นี่ยังดีนะมาไม่เร็วเท่าไหร่
ใช่ก็เรียกเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกตัวค่ะ อ่า
เนี่ยคือชนขนาดนี้ยังหลับอยู่เหรอ ยังหลับ
หลับใช่ไหมไม่ใช่สลบใช่ไหม เขาบอกว่าหลับ เขาบอกว่าหลับ
เนี่ย หลังเกิดเหตุเนี่ยกู้ภัยตำรวจพยายามเรียกอะค่ะ
เรียกเขย่าตัวก็ไม่ตื่นไม่รู้สึกตัวนะ
คุณภาคภูมิเขย่าตัวอยู่ตั้งนานขนาดไปชนแล้วอะ
แต่เขาได้กลิ่นเหล้าอะ
เนี่ยได้กลิ่นเหล้าอะจากผู้ชายคนนี้ที่ขับรถกระบะไปชนท้ายเขาเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพตอนปลุกดีไหมว่าปลุกยังไงเออปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นเนี่ย

นิ่ง นิ่งเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนห้วยยอดตำบลทับเที่ยง
อำเภอเมืองตรังนะคะครับคือรถกระบะคันนี้เนี่ย
พอขับผ่านสามแยกถนนห้วยยอดมาเอียงไปขวาก่อน
เกือบจะชนเกาะกลางถนนแล้วเหมือนคนขับหักซ้ายอะ
ซ้ายปุ๊บก็มาชนรถที่จอดอยู่สองคันเนี่ยค่ะ
ญาติของคนขับรถกระบะคันนี้ก็มาที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เลยรู้ว่าคนที่นั่งหลับอยู่ในรถกระบะที่ไปชนเขาเนี่ย
ชื่อว่านายถาวรไกรเทพอายุสี่สิบแปดปี
อืม ตำรวจก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรัง
ก็แน่ค่ะต้องไปตรวจวัดค่าแอลกอฮอล์ในเลือดนะคะ
ว่าเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าได้กลิ่นไง
ได้กลิ่นเหมือนกันแต่เอ๊ะหรือว่าเขาป่วยไหมก็มองอีกมุมหนึ่งนะ
แง่ดีว่าหรือเขาป่วยหรือเป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
แต่ที่แน่ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ครับ
ชดใช้ค่าเสียหายรถที่ไปชนเขาด้วยนะคะ
คือจากสภาพก็ต้องไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลแหละเพราะว่าคงเป่าไม่ไหวเครื่องตรวจวัดแอลกอ
มันต้องใช้แรงเป่านะใช่ไหมอาจจะทั้งมึนทั้ง
อะไรก็ว่ากันไป แต่แปลกหลับได้ขนาดนั้นเลยเหรอ?
เอามือตบมือข้างหูอย่างนี้ก็ไม่ตื่นอะ อาจจะจุกด้วยมึนด้วย